ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสะแก้ว
ลูกชายอายุสามสิบนะคะอายุไม่ใช่น้อยแล้ว
แต่ไปทำร้ายร่างกายพ่อพ่ออายุเจ็ดสิบห้า
พ่อเนี่ยอาการสาหัสถึงขั้นที่เลือดออกในสมองเลยนะคะ
ไปไปมามาลูกชายคนนี้ไปหาเรื่องพี่สาวต่างแม่
โกรธเขาบอกว่าทำไมเอารูปพ่อบาดเจ็บเนี่ย
ไปโพสต์ลงโซเชียลจนเขาถูกตำหนิจนถูกด่า

นี่ไงไปตำหนิพี่สาวต่างแม่

บอกไม่ได้อยากเป็นคนเลวอืมแต่ตัวเองทำร้ายพ่อครับ
พ่อบาดเจ็บสาหัสนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะ
คือน้องชายต่างแม่คนนี้ไม่พอใจที่พี่สาวต่างแม่เอาภาพพ่อ
ในสภาพนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลวังน้ำเย็น
จังหวัดสะแก้วไปโพสต์เอาไว้อะนะคะแต่ว่าพ่อก็คือถูกน้องชายคนนี้
ต่อยจนเจ็บหนักสมองบวมเลือดออกในสมองนะคะครับ
พี่สาวต่างแม่คนนี้อายุห้าสิบแล้วค่ะเล่าให้ฟังว่าวันนั้น
พ่ออายุเจ็ดสิบห้าทะเลาะกับแม่เลี้ยงอายุหกสิบแปด
ซึ่งก็เป็นแม่ของน้องชายคนนี้แหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สิบเก้าหมู่สิบห้าตำบลคลองหินปูน
แล้วพ่อเอามีดปลายแหลมตีแม่เลี้ยงจนหัวแตกเย็บสองเข็ม
สาเหตุคือแม่ตัดรองเท้าแตะไปทำเป็นเชื้อไฟติดเตาถ่าน
หลังเกิดเหตุนะคะหลานชายโทรศัพท์ไปบอกน้องชายต่างแม่ให้มารับตัวแม่ไปรักษาเพราะแม่บาดเจ็บ
พอมาถึงก็ปรีไปต่อยพ่อแต่ต่อยไปที่หน้าพ่อหลายครั้ง
พ่อหน้าตาปูดบวมหลังจากนั้นเขาก็ช่วยกัน
นำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลพ่อถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว
คุณหมอบอกว่าอาการหนักเลยค่ะสมองบวมและมีเลือดออกในสมองค่ะ
แล้วก็ก็นำส่งสระแก้วเลย เอาไปโรงพยาบาลวังน้ำเย็นแล้วก็ต้องส่งมาสระแก้วต่อ ค่ะส่งมาสระแก้วนอนคืนนึงรีบนำ
แล้วนี่แหละค่ะพี่สาวต่างแม่คนนี้
นำภาพพ่อที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
สภาพหน้าปูดบวมเขียวช้ำไปโพสต์ลงโซเชียล
คนก็เลยไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ก็ตำหนิลูกชายที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ
บอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ถึงแม้ว่าพ่อจะทำร้ายแม่ก็ตาม
แต่ว่าลูกชายก็ไม่ควรจะไปทำร้ายพ่อกลับจนอาการสาหัสแบบนี้อืม

ก็เขาเห็นแม่เลือดไหลเต็มหน้า
เขาโมโหเขาบันดาลโทษะ
ก็เลยไปต่อยหน้าพ่อหลายครั้ง
ขอให้คนในโซเชียลเห็นใจเขาบ้าง
คือก็พ่อทำร้ายแม่เขาก็รักแม่

ผมยอมรับครับในสิ่งที่ผมทำผิดในสิ่งที่ผมทำแต่ผมทำเพราะมีเหตุผลจริงๆครับ ก็ไม่ตอบครับไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับที่ทำแม่ แล้วเขาตอบว่าไงคุณพ่อ
ผมไม่ยอมรับว่าผมทำเกินกว่าเหตุครับผม
ผมไม่ได้ว่าเออจะทำจนขนาดนั้น
จนถึงวันนี้แล้วอาทิตย์เองก็ยังไม่ไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมคุณพ่อเลยถูกไหม
ถ้าถามว่าถ้าผมไปเขาจะให้ผมเข้าไปเหรอครับ
ส่วนแม่นะคะที่ถูกพ่อทำร้ายจนบาดเจ็บเย็บไปสองเข็ม
แม่ก็บอกว่าก็ถ้าพ่ออาการดีขึ้นได้ออกจากโรงพยาบาล
ไม่ต้องกลับมาอยู่บ้านเดียวกันแล้วนะครับไปอยู่กับลูกสาวต่างแม่เลย
ที่บ้านอีกหลังนึงนะคะ ล่าสุดพี่สาวต่างแม่ก็เลยเอาคลิปภาพคลิปนี้ที่
ดูไปตั้งแต่ต้นนะคะที่น้องชายต่างแม่ไปขู่ถึงบ้าน
เขาก็บอกว่าเขาไม่ยอมอะค่ะจะดำเนินคดีข้อหาบุกรุกเคหาสถาน
และข้อหาทำร้ายร่างกายพ่อจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ